กันที่ศรีสะเกษกันก่อนคุณผู้ชมปกติเนี่ยตามต่างจังหวัดวิถีชีวิตในการหุงหาอาหารในหลาย ๆ พื้นที่นะ
ยังมีการใช้ฟืนก่อไฟอะไรแบบนี้ในการทำกับข้าวช่วงเช้าช่วงเย็น
แต่ว่ามีลุงคนหนึ่งอายุหกสิบแล้ว

แล้วก็ไม่พอใจเลยบ้านไหนจุดไฟแบบนี้

เขาทนไม่ได้ขนาดที่ว่าชาวบ้านก็ทนเขาไม่ได้เหมือนกัน
เพราะอะไรเขาเดินออกมาคุณผู้ชมค่ะ

บอกเลยบ้านไหนจุดไฟมีควันน่าจะยิงกรอกปากให้ค่ะ
อยู่หัน โอ้บันเทิงนี่เจ้าเห็นเราเป็นเน็ตมันเป็นจังได มันยาวมีลูกซองซองกล่อง
คุณผู้ชมชาวบ้านเป็นร้อยคนก็ไม่ทนลุงเหมือนกัน

ชาวบ้านบอกเลยมีปืนยาวสองกล้องด้วยอะ
เนี่ยเป็นคลิปที่ชาวบ้านเล่าพฤติกรรมของในพจน์นะคะ
ชายหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยอายุหกสิบปีแล้วสวเลยล่ะ
เดินถือปืนยาวคล้ายอาวุธสงครามออกมาข่มขู่ชาวบ้าน
เนื่องจากว่าเขาไม่พอใจที่ชาวบ้านเนี่ยก่อฟืนจุดไฟทำอาหารค่ะ
ชาวบ้านก็โอ้ก็ใช้วิถีชีวิตกันมาแบบนี้กันมาตั้งนานแล้วอะ เขา เขาใช้ชีวิตกันมาแบบนี้นะคะทำให้ คือต่างจังหวัด เขาจะเขาจุดอย่างเงี้ยประจำ
ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหแล้วจะทำยังไงอะห้ามจุดฟืนก่อไฟอะชาวบ้านพากันหวาดภาวะค่ะ
ออกมารวมตัวกันเป็นร้อยคนนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุในหมู่บ้าน
รวมตัวกันประท้วงปิดถนนกลางหมู่บ้านไปเลย
ที่บ้านดอนจันทร์ตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดค่ะ
ขอให้ตำรวจช่วยดำเนินคดีกับนายพฤษหน่อย
ซึ่งตำรวจสภเมืองศรีสะเกษนะคะพร้อมด้วยปลัดอำเภอนำกำลังกว่า ยี่สิบ นายค่ะ
เข้าควบคุมพื้นที่ด่วนเลยกลัวจะมีเรื่องมีราวบานปลายกันมากกว่านี้
เจรจากับชาวบ้านนะคะคืนที่ผ่านมาเนี่ยสอบถามผู้ใหญ่บ้านดอนจันทร์บอกว่า
เดิมทีในพจน์คนนี้นะเข้าพักอยู่ในบ้านที่ตัวเมือง
แต่พอกลับมาพักอาศัยที่บ้านดอนจันทร์เนี่ยมาเจอกับชาวบ้านที่เขามีวิถีชีวิตพื้นบ้าน
พากันนำฟืนมาจุดไฟทำกับข้าวหุงหาอาหารคือเป็นเรื่องปกติของเขาค่ะ
ทำให้ในพจน์เกิดความไม่พอใจ
เนื่องจากว่าเขาเหม็นควันไฟเดินถือปืนสั้นก็มี
ถือมีดก็มีออกมาข่มขู่ชาวบ้าน
หากว่าใครไม่เชื่อฟังอันนี้ตามคำกล่าวอ้างนะคุณผู้ชม
ของชาวบ้านบอกมาว่านายพฤษเคยพูดเอาไว้ว่า
จะยิงกรอกปากทุกคน
โหดนะน่ากลัวนะชาวบ้านกลัวมาก
แล้วก็เป็นเรื่องที่ร้องเรียนกันมาเป็นปีแล้วค่ะ
แต่มาวันนี้ชาวบ้านบอกว่ามันแรงเกินไปแล้ว
เพราะว่าอะไรเอาปืนยาวที่มันคล้ายอาวุธสงคราม
มีติดกล้องด้วยชาวบ้านบอกมาข่มขู่แบบนี้กลัวสิ
ชาวบ้านก็เอาอย่างนี้ดีกว่าออกมารวมตัวกันดีกว่าพวกเรา
ให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายพฤษให้เร็วที่สุดค่ะ
ขณะที่ตำรวจสพเมืองศรีสะเกดบอกว่าให้ชาวบ้านใจเย็นๆก่อน
พจน์เองเขาก็เดินทางไปรายงานตัวที่สพเมืองศรีสะเกดเรียบร้อยแล้ว
แต่ยังไม่ได้ดำเนินคดีใดกับนายพฤษนะ
เพราะว่ารอสอบปากคำชาวบ้านที่ไปแจ้งความมาก่อนหน้านี้ด้วย
ซึ่งพฤติกรรมของนายพฤษผิดไหม
ผิดที่พกปืนออกมาในที่สาธารณะค่ะ
แต่ว่าชาวบ้านก็ยังคงหวาดกลัวอยู่เพราะว่าวันนี้เขาแค่ขู่
แล้ววันหน้าล่ะถ้าเขาไม่พอใจมากกว่านี้
เขาจะทำอย่างที่เขาขู่เอาไว้จริงหรือเปล่า
นั่นก็คือการยิงกรอกปากชาวบ้านชาวบ้านบอกกลัวมาก
แต่ถ้าฝั่งในพจน์ลุงพฤษหรือตะพดอยากชี้แจง
ว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นอย่างที่ชาวบ้านบอกก็สามารถที่จะออกมาชี้แจงได้
ว่าความจริงมันเป็นอย่างไรแล้วก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ